คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีค่ะ
พี่ชายออกตามหาน้องชายน้องชายหายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะ
หายไปแล้วหากันอยู่นานสุดท้ายมีคนไปเจอศพ
เป็นศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่ในบ่อน้ำที่อยู่ภายในฟาร์มหมูนะคะ
พี่ชายก็เลยบอกว่าขอดูศพนี้หน่อยเถอะว่าใช่ศพน้องชายเขาหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกโอ้โหจำได้ต่อให้แบบขึ้นอืดแล้วนะคะ
พี่ชายบอกจำได้นี่น้องชายเขาที่หายไปจากบ้านแน่
บ่อน้ำเนี่ยค่ะอยู่ในฟาร์มหมูอำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะ
คนดูแลฟาร์มหมูนายสุดสาครพลไทยสงฆ์อายุสี่สิบสามเป็นคนพบศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายทองโปรยพลชัยสภาพศพขึ้นอืดแล้วค่ะนี่นะคะ
คือคนดูแลฟาร์มหมูบอกว่าเขาก็ออกไปดูแลฟาร์มไปดูกอกล้วยตามปกติ
พอหันไปดูในบ่อน้ำเห็นศพลอยมาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
กู้ภัยนำศพขึ้นมาค่ะนี่นะคะ นำศพขึ้นมาจากบ่อน้ำ ครับ
นายทองปลิวพลชัย ไปบอกว่าเนี่ยผมเป็นพี่ชาย
ขอดูสภาพศพหน่อยขอดูเสื้อผ้าที่ศพสวมใส่หน่อย
พอดูปุ๊บเนี่ยนะยืนยันว่านี่ไงน้องชายแน่ที่หายตัวไป
ตามหาตั้งแต่สิบเจ็ดพฤศจิกายนติดประกาศตามหา
แจ้งความเอาไว้สพเมืองปราจีนบุรี
พอชาวบ้านบอกว่าพบศพผู้ชายลอยน้ำเลยไปดูนะคะ
แล้วก็ใช่จริงจริงด้วย จากการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
สภาพศพของนายทองโปรยเนี่ยไม่มีบาดแผลตามตัว
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายเจ้าหน้าที่ก็มอบศพ
ให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาแต่ระหว่างที่ขนศพของผู้เสียชีวิต
ขึ้นรถของมูลนิธิสว่างบำเพ็ญทสถาน
นี่ค่ะ ที่ทางเข้าฟาร์มนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ
สุดท้ายคนที่ประสบอุบัติเหตุคือคนที่พบศพคนแรกอะค่ะ
ก็เข้าไปดูเข้าไปถามนายสุดสาครเนี่ยเหม่อลอยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องครับ
ภรรยานายสุสาครบอกว่าหลังจากสามีเธอพบศพก็มีอาการตกใจกลัว
พาไปรดน้ำมนต์ที่วัดใกล้ใกล้ครับพอขับรถมา
จะถึงที่พักอยู่แล้วรถเสียหลักแล้วก็มีอาการแบบนี้ค่ะ
หลังจากพบศพไปรดน้ำมนต์แล้วมีอาการแปลก
ชักเกรงพูดจาไม่รู้เรื่อง

วันนี้นะเราให้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่พบศพนี่ค่ะบ่อน้ำนี้ค่ะอยู่ในฟาร์มหมูนะคะ
อยู่ห่างจากเล้าหมูไปประมาณสองร้อยเมตรอยู่ห่างจากห้องพักคนงานไปประมาณร้อยเมตร
เป็นบ่อเก็บขี้หมูค่ะก็จะมีต้นกล้วยขึ้นอยู่แถวแถวนั้นด้วยนะคะ
จากการสอบถามนายสุดสาครคนงานที่พบศพคนแรกคนที่ชักเกรงเมื่อสักครู่นะติไปคุยมานะคะ
เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี้ยเขาก็ไปเก็บกล้วยใกล้ใกล้บ่อน้ำเขาเห็นว่าอะไรก็ไม่รู้
ลอยอยู่ในบ่อตอนแรกคิดว่าเป็นตุ๊กตา ก็เลยพยายามเพ่งดูค่ะ ครับ
สุดท้ายพบว่าเป็นศพนะคะเขาตกใจมากคือตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมาก
กลัวแบบกลัวมากอะค่ะก็เลยโอ้โหตกใจแบบเขาใช้คำว่าขวัญหนีดีฝ่ออย่างนี้เลยอะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่เห็นศพที่เห็นศพคนก็เลยรีบไปแจ้งหัวหน้าคนงานไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากนั้นไปดื่มเหล้าขาวหนึ่งขวดเพื่อสงบสติอารมณ์ ย้อมใจเหรอ
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ไปวัด ไปรดน้ำมนต์เพื่อเรียกขวัญ
ขากลับอะค่ะก็มีอาการอย่างเมื่อสักครู่นี้ตามภาพมุมขวาค่ะมุมซ้ายอะค่ะ มีอาการแบบรถล้มแล้วก็ชักแล้วก็พูดจาแปลก
เขายืนยันว่าไม่ได้ผีเข้าอะไรหรอกเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ครับอ่าผมเจอศพหลวงพ่อผมไม่เคยเจอศพ
ผมไม่เคยเจอศพอย่างนี้เลยครับอ่าหลวงพ่อช่วยลดน้ำมนต์พอหน่อย
ผมตกใจอย่างมากเลยครับผมสั่นมากเลยอะครับอ่า
สั่นจนขนคิงลุกเนี่ยขนขนแขนลุกขนแขนลุก
ลุกหมดทั้งตัวเลยอะจนผมทำอะไรไม่ถูกอะ
ผมถามเขาถามอะไรผมก็ผมก็ตอบไม่ ตอบไม่ถูกอะ
อ่าผมแปลว่ามันเหมือนกับคนเหมือนกับคนบ้า
แขนขาอ่อนหมดเลยครับอ่อนเพราะอะไรครับ
มือนี่ชาแขนนี่คนลุกหมดเลยน่ะเพราะอะไรครับ
ใครมาสื่อสารหรือว่าแบบสัมผัสอะไรได้ไหมครับ ไม่ไม่ไม่
มันมันไม่ถึงกับศึกษาในสื่อสารอะไรได้หรอกแต่ว่า
ผมแบบว่าผมเป็นคนขนอ่อนไงครับอ่าผมคนอ่อนผม
มาอย่างนี้เจออย่างนี้เราโอ้ คือเหมือนกับว่าหลุดไปเลย
ว่าไงครับหลุดไปเลย หลุดไป อ่า ไปไม่เป็นเลยล่ะ
ถ้าว่ามาก็มาให้โชคให้ลาบเราก็ดี ไม่กลัวใช่ไหมครับ
กลัวเหมือนกัน ก็กลัวเหมือนกัน กลัวเหมือนกัน
คือพี่เขากลัวแต่ถ้ามาให้โชคให้ลาบก็ได้ แต่ช่วงเกิดเหตุบอก ค่ะ
ไม่ได้ผีเข้าแล้วผมสติหลุด ใช่คือบอกกลัวมากจริงจริง
เป็นคนกลัวผีเป็นทุนเดิมเกิดมาไม่เคยเห็นศพมาก่อนเลย
นี่เป็นศพแรกในชีวิตแต่ถ้าตอนนี้มาได้มาให้โชคให้ลาบได้
แต่ต้องให้โชคให้ลาบด้วยนะ โอ้โหนี่ค่ะครับทีนี้ค่ะ
ตัวพี่ชายของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องชายเนี่ย
มีปัญหาทางด้านสมองหายออกจากบ้านไปหลายรอบ
ก็จะเดินไปตามที่ต่างแต่ทุกครั้งจะตามหาจนเจอ
ครั้งนี้หายไปนานหลายวันจนสุดท้ายนี่แหละค่ะ
มีคนไปพบศพอยู่ในฟาร์มหมูห่างจากบ้านประมาณแปดกิโลได้นะคะ
ก็เลยรีบไปดูพอดูศพดูเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ย
ใช่เลยน้องชายเขาเลยเพราะว่าเขาจำได้หมดนะคะ
จำกางเกงจำรูปภัณฑ์ได้แต่ก็ตัวพี่ชายบอกว่าแปลกใจอยู่นิดนึง
ที่หน้าผากของน้องชายอะค่ะ เหมือนกับมีร่องรอยถูกทำร้าย ทำไมฮะ
อืมแต่ด้วยความที่ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืด
พี่ชายบอกนะคะครับก็เลยบอกตำรวจในที่เกิดเหตุไปว่า
ไม่เป็นไรก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายก็แล้วกัน
ว่าเป็นน้องชายเลยล่ะ อ่า ที่ทำให้เราจำว่าเป็นน้องชาย
เป็นน้องชายเลย อะไรที่มันทำให้เราจำได้
รูปตัวเขา รูปตัวสันฐานก็กางเกง กางเกง น้องสาวซื้อซื้อให้
แต่เสื้อไม่ใช่เสื้อผิดผิดสังเกต
คือว่า มันแขนเป็นรูป ภาษาอังกฤษ
ลอยลื่นลงหรือล้มลงนะไม่มี ไม่มีเลย
แต่มีบาดแผลอยู่ที่ขมับซ้าย หน่อย
เป็นบาดแผลเป็นเป็นเป็นรูไงเนี่ย คล้ายโดนตีอะ
จะไปก้าวล้าก็ไม่ได้เพราะว่า ไอ้น้องเรามันไปอยู่ในที่ ของเขา
มันมีแต่ว่าพูดตัดบทไปว่าไม่มี
คือร้อยเวรเจ้าของคดีสพเมืองปราจีนบุรีก็เลยบอกว่า
ถ้าญาติติดใจก็คือจะต้องมีการส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ทางพี่ชายก็บอกว่าไม่ติดใจก็เลยเจ้าหน้าที่เลยทำอะไรไม่ได้
ก็ไม่ได้สามารถทำอะไรได้ซึ่งศพก็ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วด้วย
ที่วัดสุวรรณวิทยารามแล้วก็จะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ แต่ถ้าญาติจะ
เป็นไม่ใช่ศพของน้องหรือเปล่ายังไงมัน เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่มันมีหลายอย่างรายละเอียดนะคะ